ต่อกันที่ครอบครัวนี้บ้างนะคะแต่ว่าต้องส่งกำลังใจจริง
กับครอบครัวสกิดใจค่ะพ่อป๋อนะคะแล้วก็แม่เอ๋
ค่ะ คือลูกชายคนโตเนี่ยตรวจพบนะคะว่าอัณฑะเนี่ยโตข้างหนึ่งลูก
คนโตค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณหมอนะคะบอกว่ามีถุงค่อนข้างใหญ่ในอันทะ
ไส้เริ่มเลื่อนลงมาค่ะคุณหมอได้ทำการเย็บปิดเรียบร้อย
มีแผลที่ท้องน้อยโดยรวมทุกอย่างปลอดภัยดี
แฟนคลับนะคะน้องภูเนี่ยหายห่วงกันได้เลย
แม่เอ๋ค่ะโพสต์บอกว่าอาชีพแม่เนี่ยที่สุดพูดเลย
หากไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้นะจะไม่มีทางรู้เลยว่า
ความรู้สึกของคนเป็นแม่มันเป็นยังไง
แต่คุณหมอค่ะแล้วก็ดีมากเลยนะคะ
พูดให้คลายกังวลเมื่อทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ
ก็เหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยนะคะ
นี่แหละความรู้สึกของคนเป็นแม่นะคะ
ที่มีต่อน้องภูลูกชายคนโตนะคะ
เป็นห่วงจริงสำหรับเรื่องนี้นะ
แต่ว่าตอนนี้ค่ะอาการน้องก็ทุกอย่างคุณหมอรักษาเรียบร้อย
คุณพ่อคุณแม่คุณลูกกำลังใจดี
ตอนนี้เห็นรอยยิ้มน้องแล้วในอินสตาแกรมนะคะ
ทางบันเทิงไทยรัฐก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ